คุณผู้ชมครับหลังจากที่สังคมออนไลน์มีการวิพากษ์วิจารณ์
ถึงคลิปวิดีโอของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ร้องไห้แทบเข่าสุด
หลังจากจับได้ใบแดงในการเกณฑ์ทหารต้องไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ลงพื้นที่ไปเจอชายหนุ่มคนนี้
ไปเปิดใจไปสอบถามเขา
ซึ่งก็ทราบแล้วว่าเขาร้องไห้ออกไปไม่ใช่เพราะไม่อยากเป็นทหารเกณฑ์นะครับ
แต่เป็นเพราะเป็นห่วงคุณยายที่อยู่ที่บ้าน
เกรงว่าจะไม่มีคนดูแลเกรงว่าครอบครัวจะขาดรายได้
ซึ่งล่าสุดทางกองทัพบกก็เข้ามาพูดคุยทำความเข้าใจ
เพื่อให้คลายกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเกณฑ์ทหารในครั้งนี้แล้ว
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
กลายเป็นข่าวดังชั่วข้ามคืนเมื่อนายศักดิ์ฤทธิ์ศรีสุนทร
หรือรังหนึ่งในชายไทยที่จับได้ใบแดง
ในการตรวจเลือกเข้ารับราชการทหาร
ปล่อยโฮทันทีเมื่อชีวิตต้องนับถอยหลังเข้าสู่รั้วกองทัพ
ด้วยเพราะเหตุผลเดียวคือเป็นห่วงยาย
ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง
ทีมข่าวไม่รอช้าลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายรัง

และได้พูดคุยกับนางสมทรงคุณยายของนายรัง

และรู้สึกใจหายที่หลานชายต้องไปเป็นทหาร

พร้อมภูมิใจที่หลานจะได้ไปรับใช้ชาติ ปัจจัย ปัจจัย ก็ไม่เท่าไหร่ แค่ปีถึงปีเอง เขาก็ไม่ได้จากเราไปไหน เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะบอกไปเถอะ ไปเถอะลูกไป
และอีกอย่างหนึ่ง ยายก็ไม่ได้ว่าอะไรยายก็อยู่ได้ขายของกินไปวันวันหนึ่ง บอกไม่ต้องคิดว่าทำใจเขาเป็นกันเยอะไป เขาก็อยู่กันได้เขาไม่เห็นเขาเป็นอะไรเลยเขาก็ ดีอะเขาก็ออกมา เป็นทหารเดี๋ยวเขาก็ได้ออก ก็ไม่ว่าอะไร ด้านเจ้าตัวเปิดเผยถึงสาเหตุที่ร้องไห้
ทันทีที่รู้ว่าต้องได้เป็นทหาร

ที่อายุมากและมีอาการป่วย

ยายต้องออกขายของเพื่อดูแลตัวเอง
โดยที่นายหลังต้องไปเป็นทหาร

พอมันจับปั๊บอาการทุกอย่างมันมารวมไง

เพราะว่าแกเพิ่งออกมาร่างกายไม่แข็งแรง
แกก็ไปลุยแล้วขายของแล้ว

ทหาร รวมถึงสวัสดิการต่างๆ ที่เขาจะได้รับตลอด สอง ปี
ทำให้นายหลังและครอบครัวคลายวิตกกังวลไปได้มาก
เจ้าตัวเนี่ยเขาจะเป็นผลัดสองนะครับ
ก็ยังมีเวลายังไม่ได้เข้าตอนนี้
แต่ว่าในเวลานี้คือการสืบสภาพเบื้องต้น
แล้วก็เตรียมการให้การช่วยเหลือ
ปะเยี่ยมเยี่ยนให้กำลังใจกัน
แล้วก็วางแผนในอนาคตว่า
จะมีการช่วยเหลือในเรื่องอื่นอย่างไรได้บ้าง
ซึ่งในแต่ละปีอาจไม่ได้มีเพียงในรังเพียงเท่านั้น

เพราะในชีวิตแต่ละคนย่อมมีหน้าที่ภาระที่ต้องดูแล
ซึ่งกองทัพก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน การเป็นทหารเกณฑ์นั้นนอกจาก
เงินเดือนเบี้ยเลี้ยงแล้วก็ค่าครองชีพ
ตกเดือนละประมาณหนึ่งหมื่นบาทแล้ว

ทางกองทัพบกก็ฝากบอกเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับ